ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าตั้งแต่โควิด สิบเก้า มา
ก็ทำเอาหลายคนงานหดงานหาย
เหนือจากเหล่าศิลปินในวงการบันเทิงแล้ว
หลายคนผันตัวไปทำอาชีพเสริมก็เยอะ
แต่ถ้าเกิดว่าอาชีพอีกหนึ่งอาชีพก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมด้วยล่ะคะ
ยิ่งโดนผลกระทบหนักเข้าไปอีกค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยค่ะนักร้องหนุ่มสุดติ๊ดค่ะพี่น้อยวงพลู
โพสต์พี่น้อยเนี่ยโพสต์ภาพโรงแรมของตัวเอง
แล้วก็ระบายความในใจลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว

อาจจะไม่รู้นะว่าพี่น้อยสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งเอาไว้
แต่ตอนนี้พี่น้อยบอกว่าน้อยวิ่งในโรงแรมที่ไม่มีแขก
แล้วก็ร้องเพลงในห้องที่ไม่มีใคร
น้อยรู้ดีว่ามีคนที่เหนื่อยกว่ามหาศาล
ยังไงก็ตามน้อยหวังว่าพนักงานโรงแรมของเรา

และคนฟังเพลงก็จะได้จูงมือกันอีกครั้ง
โดยล่าสุดนะคะพี่น้อยเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
ยังรอลุ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยว่าโรงแรมทั้งสามแห่ง
จะได้กลับมาเปิดอีกครั้งหรือไม่
ซึ่งพี่น้อยก็ไม่เคยทอดทิ้งลูกน้องนะคะ
ถึงแม้ว่าไม่มีรายได้เลยสักบาท
แต่ก็ยังมีข้าวให้กินครบสามมื้อค่ะ
โรงแรมก็ยังศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
ก็ต้องรอน่าจะหวังว่าปลายปีครับว่าจะมีว่าจะไปรอดได้
แต่ณตอนนี้เราก็ต้องมันขึ้นอยู่กับการที่เราต้องพยุงพนักงาน
แล้วก็แล้วเราบอกพนักงานทุกคนว่า
แม้แต่เราอาจจะอยู่เรายังอยู่ไม่รอด
แต่ว่าถ้าเกิดใครตกงานไม่ไหวจริง
คุณสามารถเรามีสามมื้อให้คุณ

ถ้าเกิดคุณไม่มีไหนที่จะไปอะครับ

ไม่ได้ทอดทิ้งแม้แต่เรายังไม่เปิดนะครับ
ครอบครัวผมมีก็มีสามโรงแรมที่พัทยา
แล้วก็สองในกรุงเทพครับ ค่ะก็